ยังอยู่ที่เรื่องของการกลับรถ
คราวนี้เนี่ยเป็นรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อเลย
แต่ตอนออกตัวกลับรถไปแล้วมอเตอร์ไซค์มาจากไหนไม่รู้ครับ
ชนเอากลางลำรถสิบแปดล้อแล้วติดอยู่ตรงคานข้อต่อครับ
คนขี่มอเตอร์ไซค์ฮะแค่นี้หวาดเสียวพอไหมครับ
ยังไม่พอครับเหล็กเสียบตาเขาด้วยฮะ โอ้โห

อุบัติเหตุครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นบริเวณจุดกลับรถ
หน้าโรงเรียนสันทรายวิทยาคมถนนสันทรายแม่โจ้

อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปห้าร้อยเมตรเท่านั้น

รีบไปช่วยเหลือคนขี่รถจักรยานยนต์ที่ร่าง

ระหว่างรถกับตัวลูกพ่วงนะครับ

ต้องเอาเครื่องมือตัดเหล็กที่เสียบตาออกครับ

ใช้เวลาอยู่นานเกือบครึ่งชั่วโมงครับ

กระทั่งนำร่างออกมาได้นะครับ
จากนั้นก็นำส่งโรงพยาบาลนครพิง
สอบปากคำนายสิทธิชัยขจรสันติ
คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อให้การแบบนี้บอกว่า
เขาขับรถมาจากตะบนแม่แฝก
จะมากลับรถที่หน้าโรงเรียนสันทรายวิทยาคมนี่แหละ

บอกถนนโล่งเห็นแค่รถกระบะ
แล่นมาไกลไกลคันเดียว
จังหวะกำลังกลับรถครับคุณผู้ชมครับ

หลังเกิดเหตุก็รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจนะครับ
แล้วก็รอให้ความช่วยเหลือผู้ที่รับบาดเจ็บ

และแจ้งข้อกล่าวหากับคนขับรถพ่วงต่อไป

รถยนต์ชนท้ายกันอีก สามสี่ คันเพราะอะไรชะลอดูไงอุ้ยนั่นอะไรอะเขามีอะไรอะ ชะลอดิ ชะลอปั๊บรถชนท้ายฮะ รถชนท้ายกัน ค่ะ ครับ

ต้องรีบมาเคลียร์แล้วก็ระบายรถครับแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนที่รถถูกชนท้ายจนการจราจรกลับสู่ภาวะปกตินะครับ